เขาบอกว่าคุณตำรวจช่วยทีเขาเนี่ยถูกกลุ่มคนบุกมาระรานถึงหน้าห้อง
ลักษณะเหมือนจะข่มขู่ดักรอทำร้ายร่างกายหรือเปล่าไม่รู้
หวาดกลัวถึงขั้นจะออกไปซื้อข้าวนอกห้องต้องพกมีดออกไปด้วยขนาดนั้นเลย
ถามว่าทำไมกลัวขนาดนั้นเขาบอกว่าผมมีวงจรปิดให้ดูด้วย
เป็นกลุ่มชายสี่หญิงหนึ่งเดินตรงเข้ามาที่ห้องของเขาเลย
แล้วก็มาเคาะประตูนี่ให้ผู้หญิงเป็นคนเคาะก่อนเคาะ

เขาก็ถามใครเขานอนอยู่กับภรรยาเล่นมือถือกันอยู่ตอนนั้นทุ่มหนึ่งเห็นไหมสิบสี่ธันวาคม
เขาถามใครบอกแอมเขาก็หันไปมองหน้าภรรยาเขา
ไหนอะไม่รู้จักคนชื่อแอมเขาก็บอกเขาไม่รู้จักคนชื่อแอม
ยังไงเขาก็ไม่เปิดสักพักเป็นเสียงผู้ชายพูดขึ้นมาบอกว่า
เปิดประตูนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาก็เฮ้ยตำรวจมายังไง
เขาบอกมีหมายค้นหรือเปล่ามีบัตรตำรวจไหม
ทางฝั่งอันนั้นก็เงียบไปเขาก็เลยยิ่งไม่เปิดประตูใหญ่เลยทีเนี้ย
แล้วแก๊งนี้เคาะกันอยู่เป็นสิบนาทีค่ะ
เขาก็ไม่ยอมเปิดจนกระทั่งตอนแรกนึกว่าถอดใจถอดใจนะ
ผู้หญิงกับผู้ชายกลุ่มนึงเนี่ยก็เดินเยินย้อนกลับไปแล้วเหลือ
ผู้ชายเสื้อชมพูคนนี้ยืนพิงรอหน้าประตูอยู่แบบนี้ค่ะ
ก็ตอนแรกนึกว่าแก๊งนั้นอาจจะเดินกลับไปเฉย
อยู่ชั้นนี้ไฟมืดหมดเลย
เลยไม่รู้ว่าเหมือนมีการแบบไปปิดไฟใคร ปิดเนี่ยเนี่ย มืดแบบเนี้ยลูกน้องมี ปืนไหม
ปิดไฟหรือยังไงหรือเปล่าไม่รู้อะค่ะเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันผิดปกติแล้วอะ
คนในห้องก็เลยบอกว่าผมก็เลยโทรเรียกตำรวจให้มาตรวจสอบเลยดีกว่า
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเอาคลิปนี้ไปเป็นหลักฐานเลยให้เดินดำเนินคดีกับกลุ่มคนกลุ่มนี้
ผู้เสียหายเนี่ยนะคะชื่อว่านายกริติเดชสิริทวิสิทธิ์
ก็เป็นเจ้าของห้องที่ถูกเคาะแล้วก็เป็นเจ้าของอพาร์ทเมนต์แห่งนี้ด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่สิบเอ็ดใช่ไหมวันที่สิบเอ็ดใช่ไหมแล้ววันที่สิบสองอะเขาจะออกไปซื้อข้าว
เขาบอกเขาไม่ปลอดภัยเลยรู้สึกกลัวไม่รู้ว่าจะมีใครดักทำร้ายเขาไหม
ต้องเอามีดดาบออกไปกินข้าวด้วยอะแล้วปรากฏว่าไปเจอกับเพื่อนคนนึงที่ก็เคยรู้จักกันเหมือนเป็นเพื่อนของเพื่อน
อยู่ๆเพื่อนคนนี้ก็เดินเข้ามาชกเข้าที่หน้าอกเขา แล้วแย่งมีดดาบไปค่ะ ครับอื้อฮือ ผมก็เลยถามไปว่ามึงเป็นใคร สักพักมีเสียงผู้ชาย ตอบกลับมาว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เปิดประตูเดี๋ยวนี้มีคนแจ้งความ ผมยิ่งไม่เปิดใหญ่เลยผมบอกว่าเจ้าที่ตำรวจชื่ออะไรครับยศอะไรมาจากสน.
ผมก็ถามมีหมายค้นไหมถ้ามีหมายค้นสอดมาทางช่องประตูให้ผมหน่อย
เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับ ถ้าเกิดมี ผมจะเปิดประตูห้องให้เลย
ถ้าคุณไม่มีผมไม่เปิด แล้วสักพักเขาก็ตัดไฟ ยกคัทเอาท์ไฟห้องผมลง
ฟังแล้วรู้สึกเรื่องมันดูซับซ้อนซ่อนเงื่อนไหมพี่อุ๋ย

แล้วผู้ชายคนนั้นที่เป็นเพื่อนของเพื่อนเป็นใครแย่งมีดดาบไปทำไม
กลุ่มคนที่มาเคาะหน้าห้องล่ะเราส่งคุณจ๋าแจ่มสีไปเลย
จะได้ไม่ต้องสงสัยนานนะคะไปคุยกัน แต่ไปคุยกับฝั่ง คู่กรณี

ดีเราจะได้รู้ว่าจะได้ครบถ้วนทั้งหมดนะคะ
แต่ให้คุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดที่อพาร์ทเมนต์เกิดเหตุก่อนนะ

ตรงนี้เนี่ยเป็นอพาร์ทเมนต์อยู่ซอยลาดพร้าวเก้าสิบสามเป็นตึกอพาร์ทเมนต์สี่ชั้นสีขาวค่ะ
ทีมข่าวได้วงจรปิดมานะคะ ตอนเนี้ยคือเป็นจังหวะที่ผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาถือมีดดาบจะไปซื้อข้าวใช่ไหมนี่นี่นี่เห็นไหม เขาถือมีดดาบจะไปซื้อ ข้าว แล้วก็ไปเจอเข้ากับหนึ่งในกลุ่ม ถือมีดดาบจะไป ซื้อข้าว
ผู้ก่อเหตุที่เขาบอกเป็นเพื่อนของเพื่อนอะ ที่ว่าอยู่ๆเดินมาชกหน้าอกเขาอะแล้วก็เอามีดดาบแย่งออกไปเลยตอนนี้คือตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบเจ็ดนาทีเมื่อวานนี้อะค่ะ สักพักหนึ่งจะมีอีกภาพที่เห็นคู่กรณีเดินออกมาจากบ้านสามคนนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเดินมาแล้ว แล้วถือเหล็อืม ครับ เหลี่ยมกล้องพอดีเลย กยาวออกมาด้วยพี่อุ๋ย ซ้ายมือสีเหลืองคือผู้เสียหายขวามือสี แดงคือคู่กรณีเห็นบอกว่าเดินถือ อืม

ก็ด่าเลยด่าเลยมันบอกว่า